เริ่มกันที่ควันหลงของอำนาจเกษตรพัฒนานะครับ
ทางด้านโปรโมเตอร์เกียรติกรีรินโปรโมชั่น

จะเสียเข็มขัดแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง เปรุ่นฟลายเวท
ให้กับผู้ชกชาวฟิลิปปินส์ก็ตามครับ
หลังจากอำนาจเกษตรพัฒนาแพ้น็อกยก สี่

ผู้ท้าชิงจากฟิลิปปินส์เมื่อค่ำวานนี้นะครับ
ทำเอาแฟนมวยชาวไทยช็อกกันทั้งประเทศ

มองว่ายกที่ หนึ่งถึงสาม อำนาจทำคะแนนมาเยอะ

วางไว้ให้ลองชกในรุ่น๑๑๕ปอนด์

อำนาจจะกลับมาสู้ต่อหรือไม่นะครับ
กับ ตัวอำนาจเองครับ ก็ถือว่า ถ้า
ไม่แลกไม่ปะทะ ผมคิดว่า
ก็มีโอกาสที่ที่จะกลับมาพิสูจน์ตัวเองได้อีกครั้ง
ซึ่งก็ต้องปรึกษาหารือกับทีมงานทุกๆท่าน
ว่าอำนาจเนี่ยพร้อมหรือไม่ที่จะกลับมาชก

สำหรับอำนาจในวัย สามสิบหก ปีใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปี หก เดือน
ด้วยการชิงแชมป์ว่างเอาชนะล็อกกี้เฟรนเตส
จนเสียแชมป์ดังกล่าว
จากนี้คงต้องรอดูว่าจะแขวนนวมแล้วกลับไปขึ้นสังเวียนมวยไทย

หรือกลับมาชกในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์
ขณะที่มีอีกกระแสนะครับก็คือการกลับไปต่อยในโอลิมปิก

และขอบคุณกำลังใจจากแฟนมวยชาวไทย
รวมทั้งเปิดเผยว่ายังคงไม่รู้ถึงอนาคตของตนเอง
ขณะเดียวกันวรพฤษเพชรคุ้มอดีตฮีโร่เหรียญเงินโอลิมปิก สองพันสี่
ได้คอมเมนต์ว่าตัวเองรู้สภาพตัวเองดีที่สุด